คุณผู้ชมช่วงนี้ไปสอบถามสถานการณ์กันดีกว่านะคะ
เช้านี้กับคุณสมเจตคำเทพ
เป็นนายสถานีรถไฟบางสะพานค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีน้ำท่วมเส้นทางรถไฟช่วงบางสะพาน
ต้องหยุดวิ่งที่คุณเขมสอนบอกไปช่วงต้นนะคะ
รถไฟทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องทุกขบวนเลยนะคะ
คุณสมเจตคำเทพอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะ

ตอนนี้น้ำก็ลดลงฮะลดลงมากแล้วนะฮะแต่รถไฟก็ยังเดินไม่ได้
มีรถไฟที่ต้องกลับไปสถานีต้นทางกี่ขบวนยังไงบ้างคะ

กรุงเทพแล้วก็กลับไปทุ่งสงศ์
ค่ะก็คือไม่สามารถผ่านตรงจุดบางสะพานได้ใช่ไหมคะคุณสมเจต

ค่ะ แบบนี้ทางทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้มีการช่วยเหลือ
ประชาสัมพันธ์ให้กับผู้โดยสารหรือว่าประชาชนยังไงบ้างคะ
ก็มีนะแนะนำผู้โดยสารที่มารอ รอรอโดยสารนะฮะ
ส่วนมากผู้โดยสารจะมีน้อยนะครับเพราะว่าน้ำมันท่วมไม่สามารถจะเข้าถึงสถานีได้
ค่ะ รายงานข่าวล่าสุดเนี่ยบอกว่าน้ำท่วมสักประมาณ ยี่สิบ เซน
ตอนนี้เป็นยังไงคะมันมันลดลงไหม ตอนนี้ได้
ได้ได้แห้งแล้วฮะแห้งแล้วนะฮะ แต่ต้องรอเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเขาเข้าไปดำเนินการนะครับอืม
ค่ะ ต้องเข้าไปตรวจสอบไหมคะพอน้ำมันแห้งเนี่ยมันมีความชำรุดมีอะไรเสียหายหรือเปล่า
ก็คร่าวๆครับมี ทางขาดเป็นระยะระยะนะฮะ
ค่ะ แต่เบื้องต้นตอนนี้ก็คือต้องปิดเส้นทางเอาไว้ก่อนใช่ไหมคุณสมเจตคะ
ครับผม ค่ะฝนยังตกไหมคะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ
แบบนี้ทางทางเจ้าหน้าที่รถไฟเนี่ยประเมินกันยังไงบ้างสำหรับเส้นทางการเดินทางด้วยรถไฟณตอนนี้
ทางนี้ทางทางทางทางผมนี่ยังไม่ทราบนะต้องรอทางทางผู้บริหารนะครับเขาจะ
ค่ะ แล้วสำหรับผู้โดยสารที่ใช้รถไฟนะคะ แล้วก็ต้องกลับไปยังสถานีต้นทางเนี่ย
จะให้ความช่วยเหลือเขายังไงไหมคะเพราะเขาก็จ่ายค่าตัวไปแล้วเขาจะ ตกค้างไหมมีรถ อื่นๆช่วยเหลือเขา ไหม อ๋อก็ ก็
คืนก็คืนเงินค่าตัวโดยเต็มราคานะ
ค่ะค่ะ อืม
มีการวางมาตรการในการป้องกันโอกาสที่น้ำจะท่วมซ้ำแล้วหรือยังคะ
โอ้มันก็ลำบากนะฮะทางรถไฟมันไม่ได้โดยตรงนะครับ
ค่ะ เพราะว่าต้อง ระมัดระวังทางเขื่อนทั้ง คูคลองอะไรนั้นให้น้ำไหลสะดวก อืม
แต่ตอนนี้น้ำแห้งแล้วนะคะแต่ก็คือเบื้องต้นก็คือปิดไว้ก่อน
สอบถามจากคุณสมเจตคำเทพนายสถานีรถไฟบางสะพานเพียงเท่านี้นะคะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่ามีรถไฟขบวนไหนเส้นทางไหนบ้าง
ที่ไม่สามารถผ่านได้แล้วก็ต้องย้อนกลับไปที่สถานีต้นทางนะคะ
เมื่อสักครู่นี้คุณสมเจตบอกแล้วว่าประมาณหกขบวน
ขบวนประกอบไปด้วยขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบ

ก็ต้องกลับไปที่สถานีกรุงเทพ
ขบวนที่สองก็คือขบวนรถด่วนที่แปดสิบสาม
กรุงเทพตรังก็กลับไปสถานีกรุงเทพเหมือนกัน
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งเจ็ดสาม กรุงเทพนครศรีธรรมราช
ก็ต้องกลับไปที่สถานีกรุงเทพนะคะ
ขบวนรถด่วนที่ แปดสิบห้า กรุงเทพนครศรีธรรมราช
เหมือนกันค่ะกลับไปสถานีต้นทางก็คือกรุงเทพ
ขบวนรถเร็วที่ หนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพกันตัง
ก็กลับมากรุงเทพค่ะไปต่อไม่ได้
ขบวนรถด่วนพิเศษที่ สามสิบเก้า กรุงเทพสุราษฎร์ธานี
งดเดินทางจากสถานีกรุงเทพนะคะ

เพราะว่ารู้แล้วว่าเส้นทางรถไฟเนี่ยถูกตัดขาด